ก็ขอบคุณนะครับที่ยอมรับว่าสั้นนะต้องสั้

เปิดปากป้องกันเจรจาเนี่ยเป็นสิ่งที่รัฐบาลเราทำอยู่แล้ว
แล้วก็ขอบคุณที่ท่านสมศักดิ์นำสิ่งดีเหล่านี้ไปบอกท่าน

ไม่มีท่านพลเอกประยุทธ์นั้นไม่สามารถป้องกันคนทำผิดได้
ขออนุญาตนะครับ เคยเห็นรัฐบาลไหนนะครับ
ที่สามารถจับกุมเจ้าที่ของรัฐได้มากเท่ารัฐบาลนี้
ตำรวจจับตำรวจได้มากในเท่ารัฐบาลนี้นะครับ
แล้วผมบอกเลยฮะปปชไปค้นไปจับถูกต้องแล้วครับ
ไม่ต้องให้โจรไปขึ้นบ้านแล้วไปตรวจเจอแล้วมันเป็นคดี
แล้วถึงเป็นเรื่องรัฐบาลนี้ปปชจับเองครับ
ก็ก็อย่างนี้ฮะคุณดูสิรัฐบาลยุคนี้ถึงขั้นตำรวจจับตำรวจอะ
แล้ว เราเลยต้องปฏิรูปตำรวจไงเพราะทุกวันนี้
ตำรวจชั้นปฏิบัติการเขาเสียกำลังใจนะครับ
ส่วนชาวบ้านเนี่ยเขาก็ตกใจครับว่าวันนี้เจอตำรวจมาที่มาเยี่ยมบ้านเนี่ย
ไม่รู้ว่าจะระแวงหรือว่ายินดีดีนะฮะ อ้าวอย่างนี้นะครับ ถ้าท่านพูดอย่างนี้ท่าน ไม่เป็นธรรมแล้วครับวันนั้นท่านกล่าวหารัฐบาลต่างๆนานาว่าไม่จริงใจปกป้องคนผิดเราบอกว่ารัฐบาลนี้ไม่เคยปกป้องใครนะครับใครทำผิดต้องรับโทษไม่ว่าคนนั้นจะเป็นข้าราชการใหญ่แค่ไหนก็ตามหรือคุณจะเป็นเจ้าที่ระดับล่างคุณทำผิดรับโทษเท่าเทียมกันหมดครับเราทำอยู่แล้วครับท่านครับเดี๋ยว เดี๋ยวอะ